ที่ตัวแม่ต้องบอกว่าเป็นไอดอลของใครหลายคนรวมถึงดิฉันด้วยในยุคสมัยหนึ่ง

แต่ว่าเจอกับกระแสข่าวในแง่ลบถึงขั้นที่มีคนออกมาล่ารายชื่อ

เนี่ยเดี๋ยวคุณดูนะเขาเพิ่งจะปล่อยออกมาให้ได้ชมกันไม่กี่วัน

หลังจากที่ได้ชมตัวอย่างที่ปล่อยออกมาเรียกน้ำย่อยกันก่อนหน้านี้

ถูกปัดตกไปเพราะภาพออกมาแล้วดูเซ็กซี่เกินไป
รวมไปถึงเรื่องราวก็ดูจะไม่ค่อยประติดประต่อ
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยมีคนสนับสนุนมากกว่าหนึ่งหมื่นรายชื่อแล้วอะคุณ